มาถึงช่วง Digital Lifestyle นะครับเป็นประจำแบบนี้กันทุกสัปดาห์ที่มาอัปเดตเรื่องของความเคลื่อนไหวแวดวงไอทีนะครับ
แล้วก็ตอบโจทย์สำหรับคนที่รักการทำกิจกรรมนอกบ้านรวมทั้งยังไปตอบโจทย์ผู้จัดงานทั้งแบบงานเล็กงานใหญ่มากมาย
มีความน่าสนใจอย่างไรติดตามพร้อมกันจากคุณธิตภาสิริพิพัฒน์ครับ
เหมือนเราอยากจะออกไปค้นหาตัวเอง อยากจะออกไปเรียนรู้กิจกรรมอื่น ๆ บ้างนอกจากการไปเดินห้างในวันหยุดนะครับ
ผู้ใช้งานสามารถเลือกกิจกรรมได้ตามความสนใจ
ก็ช่วยในการดึงคนที่เขาแบบอาจจะลงทะเบียนไว้นานแล้วก็ลืมกลับเข้ามาในงานได้เยอะมากนะครับ
อันนี้คือข้อที่ หนึ่ง แล้วก็ข้อที่ สอง ก็คือเอ่อเรื่องของแบบ process การลงทะเบียนหน้างานนะ
ก็คือไม่ลดปัญหาเรื่องของแบบคนที่มาอออยู่หน้างานนะครับ แล้วก็ลงทะเบียนช้า
มาดูแลเรื่องประชาสัมพันธ์และการลงทะเบียนไม่ต่ำกว่า สองร้อย ราย
เราก็เลยนำเขามาใช้ในงานนี้
เราสามารถที่จะรู้ว่ามีคนมาลงทะเบียนแล้วเนี่ยกี่รายทำให้เราสามารถบริหารจัดการกิจกรรมในงานเนี่ยได้ตอบสนองความต้องการได้อย่าง ตอบสนองความต้องการของคนที่เข้าร่วมงานเนี่ยได้มากยิ่งขึ้น

เพื่อให้คนกลุ่มนี้มีโอกาสโปรโมทบูธและสินค้า

ก่อนที่จะตั้งเป้าขยายไปยังตลาดต่างประเทศด้วย

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน